เดินหน้าช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยกับน้ำท่วม
ตอนนี้ต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่าสามอาทิตย์แล้ว
หลายพื้นที่เนี่ยระดับน้ำอาจจะมีลดลงบ้าง
แต่ยังคงท่วมขังสูงอยู่นะคุณผู้ชมอืม
พี่บินเองได้กระจายกำลังไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องในหลายพื้นที่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ขอนแก่นที่ชัยภูมินะคะ
สถานการณ์น้ำล่าสุดก็ยังหนักหน่วงอยู่นะคุณผู้ชม
เพราะว่ามวลน้ำจากเหนือตอนนี้มันกำลังไหลมาที่ภาคอีสานค่ะ
บางพื้นที่ผู้เท่าผู้แก่ลำบากอย่างหนักเลยค่ะ
พี่บินก็เข้าไปช่วยถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยเพราะว่า
โอ้โหแต่ละคนสภาพความเป็นอยู่ตอนนี้น่าสงสารมากค่ะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะสองพี่น้องกู้ภัยนะคะ
ก็ยังพายเรือลุยน้ำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่จังหวัดอุบลราชธานีกันต่อค่ะ
อยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ไปพร้อมกันนะ
ระหว่างที่ทั้งคู่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านอยู่นั้นค่ะ
มันมีช็อตที่พี่ไทยเอกพันธ์อยู่ในเรือค่ะ

จะไปโดนเนี่ยเออมันเป็นเสาปูนเสาบ้านเขาคุณผู้ชมโอ้โหอันตรายจริงๆนะคะก็เลยฝากเตือนทุกๆคนด้วยว่าหากจำเป็นจะต้องสัญจรด้วยเรือเนี่ยเวลาจะยืนขึ้นยืนลงเนี่ยให้เหยียบตรงกลางลำไว้ก่อนอย่าเหยียบที่แคมเรือค่ะเพราะว่าอาจจะพลิกคว่ำแล้วก็พลัดตกแบบนี้
ไปได้นี่ดีนะที่ระดับน้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากยังพอยืนได้อยู่แต่ก็นั่นแหละเราไม่

มีอะไรบ้างนะถูกต้องค่ะ